ให้สั่งทำหม่งโลกด้วยเพราะอะไรไปดูครับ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

รุ่นน้องทำไงอะยืนปรบมือให้ ยืนปรบมือให้
คือก็ดูเหมือนจะเป็นการหยอกล้อกันมั้งระหว่างรุ่นพี่รุ่นน้องนะ
แต่หลังจากคลิปนี้ออกไปเนี่ยชาวเน็ตไม่ขำครับ
ชาวเน็ตไม่ขำบอกส่วนหนึ่งบอกว่า
เฮ้ยการกระทำแบบนี้มันไม่ได้อยู่ในสถานที่ฝึก
อยู่ในร้านอาหารและทำท่าโมงโลกมันเสี่ยงอันตรายนะ
และอาจจะทำให้หลอดเลือดในสมองฉีกขาดได้

ถึงขั้นหัวใจล้มเหลวได้เลยนะ
คือน้ำแข็งเตือนหน่อย

เอาจริง แล้วเดี๋ยวจะไปทำตามมันจะเป็นยังไงบ้าง

คุณผู้ชมจำหมอภาคได้ใช่ไหมเหตุการณ์หมูป่าเนอะ

ไม่ว่าจะเรียกว่าหัวปักพื้นหรือว่าหม่งโลกเนี่ย
คือถ้าเกิดคนที่มีโรคประจำตัวนะ

ถ้าเกิดว่าทำท่าแบบนี้มันจะเป็นอันตราย
เพราะว่าตรงกระดูกต้นคอมันมีพวกแบบว่าเส้น

ถ้าอย่างนี้มันต้องไล่ย้อนไปถึง

ต้องสั่งการลงมาว่า
ระดับรองลงมาเนี่ยอย่าไปทำท่านี้

ก็จะต้องมีเหมือนกับคนที่ดูแลอยู่
แล้วระยะเวลาก็ต้องเหมาะสมด้วย
ไม่ใช่อยู่ดีแบบไปถึงเริ่มเลยสิบนาที

อย่าไปทำนะลูกนะดูทีวีอยู่นะ

สรุปจะทำไหมพี่เบิร์ต สรุปจะทำ อะไรนะ